ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีก็เลยติดต่อไปยังนางสาวเอเป็นนามสมมุตินะคะ
ซึ่งก็ตกเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนไปประสบเหตุด้วยตัวเองในครั้งนี้นะคะ
จะให้เธอเล่าถึงประสบการณ์ที่ไปเจอมาแล้วก็จะได้เป็นอุทาหรณ์ให้หญิงสาวคนอื่นๆ
มัดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นแบบนี้ด้วยนะคะ
ตอนนี้คุณเออยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ

ก็น้องเอเนี่ยเรียกว่าน้องเอแล้วกันนะคะ
เดินทางไปพร้อมกับเพื่อนใช่ไหมคะ
ที่บอกในตามในข่าวก็คือจะมีเพื่อนนั่งไปด้วยอยู่แล้ว
ค่ะไปกับเพื่อนแล้วก็น้องสาว
คือทั้งหมดที่ไปโดยสารคือสามคนถูกไหมครับ

คือหนูนั่งข้างคนขับค่ะส่วนน้อง กับเพื่อนนั่งข้างหลังค่ะ อ๋อ

ให้น้องเอเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังหน่อยว่า เริ่มต้นเป็นมาอย่างไร
เรานั่งรถจากไหนไปไหนระหว่างทางนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างครับ
ค่ะก็คือปกติหนูกับน้องแล้วก็เพื่อนน้องก็จะไปโรงเรียน

จะข้ามถนนข้ามฝั่งไปขึ้นตรง
ฝั่งตรงข้ามกับเคหะสมุทรปาการนะคะ

ศัพท์ตรงนั้นพอดีอะค่ะ ค่ะ ทีนี้ ก็ นิ่งนะคะคือตกใจไม่คิดว่าที่เขาขับรถมือเดียวแล้วอีกมือนึงเขาจะ ทำอะไรแบบนั้นนะคะ ก็เลย หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยค่ะแล้วก็ทำตอนนั้นคือจะถึงโรงเรียนแล้วค่ะอีกนิดเดียวคือ รีบหยิบขึ้นมาแล้วก็ทำเป็นคุยโทรศัพท์กับเพื่อนค่ะ อ้อ อืม แล้วตอนนั้น เรา ทำไง? เออ อืม อา พอ ครับ อือๆ ๆๆเลยค่ะแล้วก็ คือเข้ากล้องไว้แล้วคือกดถ่ายอย่าง เดียวเลยค่ะ คือไม่รู้ ว่า ติดไม่ติด คือกดถ่าย อย่างเดียวไว้ ก่อน อะฮะ อ๋ อๆเออคือเราก็ ไม่กล้าเล็ง อะนะ เราก็ ถ่าย อื ม
ถ่ายไปก่อนใช่ไหมว่าหวังว่าจะติดใช่ไหม ครับเห็นน้องเอมีทั้งทั้งถ่ายภาพของคนขับมาได้ถ่ายภาพเรื่องของทะเบียนรถมาได้ใช่ไหมครับ ค่ะ
แสดงว่าตอนนั้นคือยังมีสติดีแล้วก็เก็บข้อมูลมาทั้งหมดเลยถูกต้องไหมฮะ คือปกติขึ้นรถแท็กซี่จะถ่ายรูปทะเบียนไปเป็นประจำอยู่ แล้วค่ะ อืม แล้ว
ส่งไปให้พ่อหรือว่าให้เพื่อนเวลา คุยกันเพื่อนก็จะถามอยู่ไหนแล้วถึงไหนแล้วก็จะส่งถ่าย ไปเป็นรูปแท็กซี่เป็นรูปอะไรอย่างนี้ไปอยู่แล้วค่ะ อา อา อืม ค่ะ อืม ฮะ
ตอนนี้จำเรื่องของสีรถได้มีหลักฐานเป็นใบหน้าของคนขับได้ทะเบียนได้ตอนนี้ติดตามร้องทุกข์ไปยังกรมขนส่งเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ค่ะ
แต่ว่า หนูยังไม่ได้เข้าไปแจ้งความ อืมอืม ค่ะ อืม ฮะ ว่าจะ เข้าไปแจ้งพรุ่งนี้ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
ติดต่อไปทางกรมขนส่งแล้วเขาว่ายังไงบ้างคะ เออไม่เห็นมีเขาติดต่อกลับมาว่าน่าจะเข้ามามอบตัวพรุ่งนี้อะค่ะ
แล้วอยากให้หนูไปชี้ตัว อืม ครับจำใบหน้าคนขับได้ชัดเจนไหมครับ จำได้ค่ะ อืม
นะฮะสุดท้ายน้องเอฝากหน่อยสำหรับคนที่โดยสารแท็กซี่แล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้
คำแนะนำอย่างที่น้องเอทำเนี่ยเราควรทำอย่างไรบ้างครับ
ก็คืออย่างแรกในการขึ้นแท็กซี่นะคะก็ ถ้าจะนั่งคนเดียวจริงๆก็คงต้องถ่ายรูปทั้งเลขทะเบียนที่อยู่ข้างนอกรถ ก่อนอืม
แล้วก็ถ่ายในรถด้วยบางทีข้างนอกกับข้างในมันคนละทะเบียนกันนะคะ
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นทะเบียนหลอกอะค่ะ
ทีเราถ่ายไว้ข้างในแต่พอเราเราเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเราไปเห็นทะเบียนคือข้างในกับข้างนอกไม่ตรงกัน
มันก็จะไม่สามารถแบบติดตามหรือว่าจับเขาได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ อืม
ก็เลยแบบว่าอยากให้ดูทั้งทะเบียนข้างนอกแล้วก็ทะเบียนข้างในรถค่ะ
ก็ถ่ายขึ้นปุ๊บก็ต้องถ่ายรูปให้คนใกล้ตัวหรือว่าพ่อแม่ดูค่ะว่าเนี่ยขึ้นรถแล้วนะคันนี้นะ
เหมือนแล้วก็พิมพ์เล่นโทรศัพท์ตลอดเวลาไม่ไม่ควรใส่หูฟังฟังเพลงหรือ ว่า มัวแต่เหม่อหรือว่าหลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะ ฮะ ค่
ก็คือต้องระมัดระวังตัวเองด้วย แล้วก็ถือว่า น้องเอมีความรอบคอบพอสมควรเลยนะคะใช่ค่ะ
ข้อ ข้อคิดที่ได้มาก็ เป็นประโยชน์แน่นอนสำหรับหญิงสาวที่ต้องขึ้นรถ แท็กซี่นะคะ อืม อะ อืม ใช่ค่ะครับ อะ ค่ะ
เอาละค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณน้องเอนะคะ มาบอกเล่าประสบการณ์ที่เจอมาแล้วก็จะได้เป็นสิ่งเตือนใจสำหรับคนที่เป็นหญิงสาวแล้วต้องไปใช้บริการรถแท็กซี่คัน อื่นๆด้วยนะคะ ครับอ่า
ย้ำหน่อยไหมฮะแท็กซี่สีเหลืองนะครับระวังด้วยครับทะเบียนททหารสเสือหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งกรุงเทพมหานคร